เห็นใจกันนะคะสำหรับคุณหญิงอภิษราที่เป็นอดีตดาราดังเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เขาเป็นแฟนกับพี่แจ๊คเชิญยิ้มซึ่งเป็นน้องของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้หลายคนก็ทราบกันดีว่าเธอมีอาการป่วยป่วยเป็นโรคไตค่ะ
แล้วเธอต้องได้รับการผ่าตัดด้วยแต่ว่าต้องเลื่อนการผ่าตัดไตรักษาอาการป่วยในโรคไตวายออกไปก่อน
เพราะว่าช่วงนี้มันมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอยู่นะคะ
แต่ยังไงก็ตามเธอบอกว่าทุกวันนี้เธอยังต้องไปฟอกเลือดที่โรงพยาบาลอยู่นะ
ไปอาทิตย์ละสามครั้งอะคุณดูภาพสีน่าสงสารนะแต่คุณขาชีวิตมันก็ต้อง
สู้นะคะ งานแสดงปกติเนี่ยเธอบอกน้อยมากอยู่แล้วนะแล้วตอนนี้ก็คือไม่มีเลยซึ่งเธอกับสามีคุณแจ็คเชิญยิ้ม
ก็เลยหันหน้ามาอ้าวผันตัวมาขายของออนไลน์ดีกว่านะเธอก็ไม่ได้อายทำกินอะไรนะคะ
มาขายน้ำผลไม้สกัดเย็นเพื่อสุขภาพแทน
หาเงินเก็บเอาไว้ใช้รักษาตัวเองด้วย

แม่ค้าบอกเลยว่าแม่ค้าเนี่ยตั้งใจมากอยากให้ลองชิมกันก่อนจ้า
ภาวะแบบนี้วิกฤตแบบนี้หญิงเห็นเพื่อนๆดาราหลายๆคนเขาก็ขายของออนไลน์กันใช่ไหม
ก็เลยแบบว่าเอาบ้างดีกว่าผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าบ้าง

สรุปเสียงตอบรับก็ดีมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงก็ช่วยกันอุดหนุนเยอะแยะมากมายเลย
รายได้ที่ได้เนี่ยนะกรุบกริบนี่ก็เอาไว้เป็นค่าฟอกเลือดฟอกไต
เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องฟอกเลือดตลอดเวลาเลยนะคะ
เพราะว่าโรงพยาบาลก็ยังทำการเลื่อนการผ่าตัดไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้แล้วก็ช่วยเหลือแม่ค้ามือใหม่ด้วยละกันนะคะ คุณเห็นแบบนี้แล้วอยากจะสั่งเลยอะ จริงๆนะ อืม คนเราก็เหมือนแบบว่าถ้าไม่อายทำกินทำอะไรเล็กน้อยๆได้นี่ทำหมดทุกอย่างนะใชค่ะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ เออเนาะช่วยเหลือ เนาะ แล้วพี่เขาดิ้นรนไงไม่ได้อยู่เฉย่ ๆ